ความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะคะตอนนี้ได้ฉายาไปแล้วบาสมิดคู่
กรณีที่หกมารุมหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าฝั่งหกคนตายไปสองคน
จริงข่าวนี้คุณผู้ชมรู้ท้องเรื่องกันแล้วนะคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
สองคนที่เสียชีวิตไปฝั่งหกคนก็คือต้นกับแซมนะคะ
เมื่อวานนี้มีพิธีสวดพระพิธรรมศพกันนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยที่วัดนินสุขารามบางบ่อนกรุงเทพนะคะ
สองคนที่เสียชีวิตต้นเนี่ยก็คือชื่อจริงสมเดชดุลยพัฒน์
อายุ ยี่สิบห้า ปีวัยเบนเจอร์เพศพอดี
อีกคนหนึ่งแซมอายุสิบเก้าปียังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
ชื่อจริงก็คือทิติวุฒิกลิ่นโพนะคะ
สองคนเนี่ยถูกบาสใช้มีดจ้วงแทงแล้วก็เสียชีวิต
แล้วจะบอกว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องเศร้าสำหรับแม่ของต้น
เพราะเมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ปีของต้นด้วย
ทีนี้เพื่อนของต้นเนี่ยก็มานะคะมาพร้อมกับเค้ก
เค้กรสวานิลาเป็นกลิ่นที่ต้นชื่นชอบนะคะ
แล้วหน้าเค้กเนี่ยตกแต่งด้วยช็อกโกแลตแล้วก็เขียนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
นี่นี่ต้นเพื่อนรักพร้อมกับเอาทูบไปปากไว้
ลักษณะคือเหมือนเชิญดวงวิญญาณของต้นเนี่ยให้มากินเค้กนะคะ ครับ
ส่วนแม่ของต้นแม่ของต้นค่ะคุณผู้ชมคือบอกว่าสะเทือนใจแล้วก็บอบช้ำใจมากนะคะ
ที่ กลายเป็นว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดลูก ยี่สิบหก ปี ครับ

นะคะ อ่าป้าของแซมว่าไงบ้าง
อีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตก็คือแซมป้าบอกว่า
ขอได้ไหมสังคมขอเธอตอนนี้หยุดหยุดโจมตี
กล่าวร้ายหลานชายและครอบครัวได้แล้ว
ทุกอย่างมันจบไปแล้วแล้วไม่คิดนะ
ว่าจะมีการจองเวรจองกรรมกันอีก
ทีนี้ถามทั้งคุณป้าของแซมแล้วก็คุณแม่ของต้นว่าถ้าเกิดว่า
ฝั่งบาสเนี่ยเขาจะมาขอขมาให้มาไหมเขาบอกอย่ามาเลย
อย่ามาขอขมาเลยนะคะไม่ต้องการให้บาทมาขอขมา
แต่จะอโหสิกรรมให้นะคะ
อันนี้จบไปบรรยากาศที่งานศพ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันหน่อย
อันนี้คุณผู้ชมดูนะคะพี่น้องเด็กวัดม่วงมันมีเพจนี้ขึ้นมา
พรุ่งนี้เด็กวัดม่วงรวมตัวหน้าบ้านหมอปลาเก้าโมงล้อหมุน
คือเพจนี้มันมาตั้งแต่สักประมาณวันศุกร์แล้วแหละ
หมอปลาก็รออยู่นะว่าจะมาจริงหรือเปล่า

แล้วนักข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วด้วยปรากฏว่าเป็นเพจปลอม
สร้างขึ้นมาเพื่อลักษณะปั่นกระแสความขัดแย้ง
ไม่เกี่ยวกับเด็กวัดม่วงในพื้นที่เลยนะคะ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องโจหกคนที่มารุมบาสไม่เกี่ยวเลย
แต่พอมันเกิดเพจแบบนี้ถามว่าเจ้าตัวก็คือหมอปลาย

หมอปลาและกลุ่มคนที่เพชรบุรีเขาบอกว่าก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะ
ไม่ค่อยพอใจที่ลักษณะคือเอ๊ะมันน่าจะจบไปแล้วไหม เออ อืม
แล้วเราก็ถามหมอปลาว่าหมอปลาประวัติพลันพลึงบ้างไหม
กลัวบ้างไหมหมอปลาบอกอ๋อไม่เลย
เหตุการณ์ที่แบบลักษณะเวลาไปช่วยใครแล้วโดนข่มขู่เนี่ย

แล้วหมอปลาก็มีเหตุผลที่จะไปช่วยบาส
ลองฟังหมอปลาค่ะ ผมคิดว่านะ ถ้าคนเขาจริงอะ เขาไม่มาโพสต์เพื่อโยนหินถามทางหรอกเพื่อไม่
หาพรรคพวกหรอกถ้าคนมันจะทำจริงอะมันคงไม่โพสต์แบบนั้นนะครับ อ่าผมถามว่าไปยุ่งด้วยทำไม แล้วผมก็ถามคุณกลับว่าแล้วมึงมาคอมเมนต์กูทำไมและถามว่าถ้าเป็นคนน่ะคุณเห็นคนเนี่ยมันไม่มีพรรคมีพวกแล้วมันโดนรังแกเนี่ยคุณรับกันได้ไหมอะ และไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรเลย
เพราะไอ้คนคนนั้นมันอยู่ในคุก อืมอันนี้หมอปลาบอกแบบนี้นะ
เด็กวัดม่วงเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้แต่ว่า
เขา confirm มาแล้วว่าเขาจะไม่ยุ่งแล้วใช่ไหมคะอ่าอันนั้นอันนั้นก็ก็
เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้ชาวเน็ตอารมณ์ดีอารมณ์ขันค่ะ
ทำไมฮะ มีการโพสต์ภาพในเพจหมอปลาระบุบอกว่านี่ สี่องครักษ์หรือสี่กุมาร ใครอะ
หมอปลา มีใครอะมีใครบ้างอะ ทำไมคนรูปเล็กมันน่าคุ้นจังวะ
เฮ้ยคนที่เพิ่งออกมาจากที่กาญจนบุรีเปล่า

เออด้านล่างอีกสองคนใครคะ

ถ้ามาถึงหน้าบ้านหมอปลาด่าแลบเลยไฟแลบ
น้องใหม่ล่าสุดบาสมีดคู่ศัตรูภาย

นะคะแต่ทีนี้มันมีกลุ่มตัวดีเมืองเพชรค่ะคุณผู้ชม

เพจที่ให้ดูก่อนหน้านี้ลักษณะคือว่าเด็กวัดม่วงเนี่ย

คือไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าเราตรวจสอบแล้วคือไม่จริงนะคะ

ฝั่งเพชรบุรีเขาพอใจไหมเขาบอกเขาไม่พอใจนะ
ถ้าเกิดถูกข่มขู่แบบนี้ก็เลยมีการออกโรง
ปกป้องหมอปลาพร้อมกับท้าทาย
นี่ก็มาดิครับนะคะ
แล้วก็บอกว่าเพชรบุรีไม่ได้มีแค่น้ำตาลหวานอย่างเดียวนะ

มาให้มาทีมาใช่ไหม
ให้มาที เพชรบุรีไม่ใช่น้ำตาลหวานอย่างเดียว
จริงเหรอพี่จำไว้โอ้โหนะครับ

มึงมาได้มึงก็ต้องลอยน้ำกลับแค่นี้แหละ
จริงอะ มาครับเชิญเลยครับผมยินดีต้อนรับนะ
นี่ ใจหายแวบเลย เดี๋ยวมันจะไม่จบ
ฝากไว้ให้คริสนะคะฝากไว้ให้คิด

ลักษณะการท้าทายไปมาระหว่างกลุ่มตัวดีเมืองเพชร
หรือกลุ่มคนเมืองเพชรบางกลุ่มที่อยากจะปกป้องหมอปลากับกลุ่มเด็กวัดม่วงนะ
ลักษณะภาพที่มันออกมาแบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงแล้ว

แต่ล่าสุดพบตรค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านบอกว่า
อย่ามาทำแบบนี้เลยอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
ลักษณะการกระทำแบบนี้มันไม่ทำให้อะไรดีขึ้น
การใช้อารมณ์ไม่เคยทำให้อะไรจบสวยนะคะ
ไม่เคยทำให้อะไรจบสวยและที่สำคัญ
ทั้งสองฝ่ายมีความผิดทั้งคู่ต้องถูกดำเนินคดี
ไม่ว่ากระแสสังคมจะไปเป็นยังไงก็แล้วแต่กฎหมายก็คือกฎหมาย
แล้วก็วันนี้นะคะความคืบหน้าของคดี

จะนำตัวสี่ผู้ต้องหาเข้าพบก็คือเก้าโมง
และแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ
ส่วนตัวบาสเนี่ยยังคงรักษาตัวอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหายแล้วก็ต้องมีการถูกแจ้งข้อเก่าหาเหมือนกันนะคะ